ฝนโอ้ยฝนฝนดีขึ้นแต่ว่าน้ำไหลหลาย

เดี๋ยวที่ฉันจะตรวจสอบสภาพอากาศให้คุณผู้ชมนะคะ
แต่ตอนนี้ดิฉันจะบอกว่ามันมีบ้านอยู่ค่ะ

คุณผู้ชมตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันเลยนะคะ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแต่ย้ำว่าเป็นช่วงเวลานี้นะคะ
จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆอยู่บ้างนะคะในประเทศไทย

แสดงว่าเราจะยังคงมีฝนอยู่
แต่ย้ำแบบนี้นะคะว่าไม่ได้เกิดจากพายุที่เข้ามาก่อนหน้านี้
เพราะว่าพายุทั้งหมดเขาไปแล้วนะคะ
แต่ฝนที่เกิดในช่วงนี้ค่ะเกิดจากปัจจัยอย่างแรกเลยค่ะ
่อมฝนตัวแอลขี่เส้นขนานไปแบบนี้นะคะ
เขาถูกลมหนาวจากประเทศจีนซึ่งตอนนี้มาแล้วนะคะ

พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบนถึงกลาง
ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนิดหน่อยนะคะ
บวกกับตอนนี้ค่ะเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำ

ลักษณะเขาจะมาสลายในประเทศไทย
ณช่วงเวลานี้นะคะแถวภาคตะวันออกค่ะ

แต่ว่าช่วงนี้เขาอ่อนกำลังลงนะคะ

ทำให้ประเทศไทยจะยังคงมีฝน
แต่เป็นฝนลักษณะตกปล่อยค่ะ
ตกนิดตกหน่อยตกพอรำคาญ
จะเห็นว่ากลุ่มฝนจะเกิดขึ้นบริเวณภาคอีสานทั้งหมดเลยนะคะ
รวมถึงภาคกลางทั้งหมดลากยาวจนมาถึงภาคใต้
แต่ย้ำว่าเป็นฝนที่ตกทำให้เรารำคาญนะคะ
แล้วก็จะตกไปเรื่อยแบบนี้ค่ะทั้งวันเลยนะคะ
ฝนแบบนี้ค่ะจะอยู่กับเราประมาณหนึ่งวัน
แต่ทีนี้เขาพักนะคะเขาขออนุญาตพักค่ะ
ประมาณวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ก็คือพรุ่งนี้แล้วก็มื้อรืนนะคะ
ส่วนนี่คือสภาพของคลื่นนะคะคลื่นดีขึ้นค่ะ
ใครที่จะไปเที่ยวแต่ว่าไปเที่ยวชายฝั่งนะคะเที่ยวได้
แต่ว่าใครที่จะออกเรือไปช่วงนี้ยังคงไม่เหมาะนะคะ
เพราะว่าบริเวณไหนที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ
ส่วนภาคเหนือและภาคอีสานดีใจด้วยนะคะ
คุณได้เจอกับลมหนาวแล้วแต่บางคนบอกว่า
ลมหนาวยังมาแล้วแต่น้ำก็ยังมีเช่นเดียวกันค่ะ
นี่คือพื้นที่ของชัยภูมิ
ชายภูมิตอนนี้ก็หนาวแล้วนะคะแต่ว่าน้ำยังมาเยอะอยู่เลยนะคะ
เป็นน้ำป่าค่ะหลากทะลักเข้าท่วมอำเภอกเกษตรสมบูรณ์ของจังหวัดชายภูมิ
หลังจากที่เกิดฝนตกหนักสามวันไม่หยุดค่ะ
น้ำป่าจากลำน้ำพรมค่ะไหลทะลักเข้าท่วมตำบลบ้านยาง
มวลน้ำมหาศาลทะลักท่วมทีเดียวสูงหนึ่งเมตรเลย

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปขนาดจะเดินข้ามนะเมื่อสักครู่นะ

ชาวบ้านเก็บข้าวของไม่ทันค่ะบางคนนะถูกน้ำท่วม

ก็ต้องมีรถจิ๊บแบบนี้ถึงจะเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ
อีกหนึ่งพื้นที่นครราชศรีมาตรวจสอบเหมือนกัน
เพราะว่ามันมีปัญหามาอีกแล้วค่ะ
อ่างลำเชียงไกรตอนบนได้รับความเสียหายเป็นรอบที่สอง
น้ำก็เลยล้นทะลักลงพื้นที่อำเภอด่านขุนทศ

มวลน้ำทะลักท่วมไร่นาของชาวบ้าน
นาข้าวหอมมะลิกำลังออกรวงเลย

เพราะว่านาข้าวถูกน้ำท่วมเป็นรอบที่สองในระยะ
เวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะเนี่ยค่ะท่วมหมดเลยนะคะ

รอบสองมาอีกแล้วเสียหายกันหมดค่ะ

ย้ำแบบนี้นะคะตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ

แต่ว่าภาคเหนือและภาคอีสาน

ส่วนคนกรุงเทพล่ะอ๋อช่วงปลายเดือนเลยค่ะ
ช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคม
น่าจะได้เริ่มสัมผัสอากาศหนาวกันแล้วนะคะ
แต่ดิฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกมานะคะเนี่ย